มีเหตุการณ์เมาแล้วขับเนี่ยนะคะผู้ชายคนนึงค่ะไปดื่มเหล้ามา
หลังจากนั้นขับรถกลับบ้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเห็นแมวดำตัดหน้า
หักหลบนะคะแล้วไปเข้าข้างทางไปชนคูหาอาคารพาณิชย์เสียหายไปห้าคูหา
จุดนี้คือหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่เองนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดจับเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดดูก่อนค่ะนี่แหละค่ะ
มาแล้วเนี่ยนะคะนี่เป็นจังหวะที่เขาพุ่งชนและรถเขาเนี่ย
พลิกตะแคงแบบนี้ หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะน่ากลัวมาก
จุดที่เสียหายคืออาคารพาณิชย์เสียหายไปห้าหลังด้วยกันค่ะ
ชิ้นส่วนต่างเนี่ยกระจัดกระจายส่วนตัวคนขับบาดเจ็บเล็กน้อย
นายสมชายศรีแปรอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้ไม่ใช่คนขับนะแต่เป็นพลเมืองดีค่ะ
เข้าไปช่วยเหลือเขาบอกว่าช่วงก่อนที่จะเข้าไปช่วยเหลือหลับอยู่เลย
ตีสองครึ่งกำลังหลับลึกเลยจู่ได้ยินเสียงดังสนั่นวิ่งออกมาดู
เห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็มีไฟกำลังลุกไหม้
ที่บ้านมีถังดับเพลิงพอดีค่ะลากไปเลยไปฉีด
ไปช่วยเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะคะเห็นคนขับตะกุยตะกายออกมาจากรถที่พังเรียบร้อยแล้ว
พอเข้าไปคุยด้วยเอ้าผู้จาไม่รู้เรื่องเมาเนี่ยนะ
คนขับรถคันนี้ชื่อวนายอากรอายุห้าสิบแปดปี
ถามว่ารับไหมดื่มเหล้าเนี่ยเขารับค่ะรับแต่โดยดี
บอกว่าไปดื่มเหล้ามากับเพื่อนแถวบางเขนกำลังจะกลับบ้านแถวบางซื่อ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกเห็นแมวดำตัวใหญ่เบอร์เลอร์เลย
กระโดดตัดหน้ารถเลยหักหลบทำให้รถเสียหลักไปพุ่งชนฟุตบาทก่อน
เขาบอกเขายอมรับผิดและจะชดใช้ค่าเสียหายให้นะ
เบื้องต้นทางตำรวจนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สนบังเขนนะคะ
ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์เรียบร้อยค่ะเยอะกว่ามากกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อะคุณอากรคะก่อนชดใช้ค่าเสียหายขึ้นศาล